คนที่ไปเจอเนี่ยลมแทบใส่เลยนะฮะลมแทบจับเลยนะครับ
เพราะว่างูขนาดใหญ่มันยาวกว่าห้าเมตรตัวมันเริ่มเลยนะฮะ
มันกำลังแอบมากินสุนัขแล้วก็แมวที่เลี้ยงไว้

กำลังจะคล้องหัวมาแล้วนะฮะ
กู้ภัยก็ต้องมาจับแล้วดูมันชูคอออกมา

อ่าใช่ฮะแล้วดูตัวมันนะ
กู้ภัยสว่างอุทยานพานทองรับแจ้งเหตุ
พบงูขนาดใหญ่เลื้อยเข้าห้องเช่า
เลขที่ สิบแปดทับสองแปด นะครับ
แล้วดูสิคุณมันพันมันขด
ตัวใหญ่มากลายแบบหูชัดตามาก
เป็นงูเหลือมขนาดความยาวกว่าห้าเมตรนะฮะ

เมื่อพบกับกู้ภัยงูมันบอก
พี่พี่จะมาจับผมแน่นอนผมขอเลื้อยหนีก่อนนะฮะ
มันก็เลื้อยหนีเข้าไปในห้องกู้ภัย
ก็ค่อยตามมันไปใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็จับงูได้ด้วยความทุลักทุเล
เพราะมันอ้าปากขู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะนอกจากจะคล้องหัวงูแล้วนะ

คือพี่กู้ภัยครับบ่วงที่พี่ทำ เล็กไปหรือเปล่า
เล็กไปหรือเปล่าบ่วงมันแทบจะคล้องหัวไม่ได้ ดูสิ
นะเห็นบ่วงไหมบ่วงมันเล็กนะฮะ
แค่งูเขาอ้าปากก็คล้องเข้าไปไม่ไหวแล้ว
นี่เหมือนกับแบบดิฉันดูโชว์งูอยู่ในแบบ
ท้ายที่สุดจับได้โดยนายปียะในคำสาอายุยี่สิบสองปีเจ้าของห้องเช่า
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่นั่งเล่นอยู่หน้าห้อง
สังเกตเห็นงูตัวนี้เลื้อยอยู่ตรงกำแพง
ที่มันขดไปขดมานะด้วยความตกใจ
จึงรีบแจ้งสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งก่อนที่กู้ภัยจะมาช่วยเหลือ
คุณปียะเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมา
มีแมวของเพื่อนบ้านที่เลี้ยงไว้หายไป
คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของเจ้างูเหลือม

และคืนนี้งูเหลือมมันก็คงออกมาล่าเหยื่อมันหิวแล้ว
แมวที่กินไปมันคงย่อยไปแล้วนะครับ
ทีนี้ก็เลยมาบริเวณห้องเช่าแห่งนี้อีก
เพราะว่าแถวห้องเช่าเนี่ยมันจะมีทั้งสุนัขแล้วก็แมวอยู่หลายตัวนะฮะ

เอาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับที่บุรีรำ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาดเข้าตรวจสอบ
พบงูขนาดใหญ่อยู่ที่ทุ่งนาพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองตาดอำเภอเมือง

พบเจ้าของนากำลังนั่งเฝ้างูที่นอนขดอยู่ในโพรง
เพราะว่าต้องเฝ้าไว้สิเดี๋ยวมันเลื้อยไปไหนเนี่ยจะไม่รู้แล้วว่ามันไปไหน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์ที่เตรียมมาสอดเข้าไปในโพรงเพื่อคล้องจับงู
ใช้เวลา สิบ นาทีครับก็จับงูออกมาจากโพรงได้สำเร็จ

เพราะตัวนี้น้องย่อมกว่านิดนึงความยาวสี่เมตร
หางของงูนะคุณมันบาดเจ็บ
มันถูกใบมีดเครื่องตัดย่าตัดขาดไปส่วนหนึ่ง

เดี๋ยวนะพอคุณพูดหางด้วนดิฉันนึกถึงภาพไม่ออกเลย

มันก็คงบาดเจ็บก็เลยซุกเข้าไปที่ร้าน

เจ้าของที่นาแห่งนี้คือคุณอาสมบัตินรเพชรอายุห้าสิบเจ็ดปีก็เล่าให้ฟังบอกว่าขณะตัดหญ้าตามคันนาอยู่นั้นใบมีดเนี่ย
มันเหมือนไปโดนอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ย่าก็เลยหยุดตัดก้มส่องดูอ้าวตัดหางเจ้าเหลือมตัวนี้ซะแล้ว

ทีนี้เมื่อเขาตกอกตกใจตั้งสติได้
ก็โทรแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยอบตหนองตาดก็เข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็ฝากเตือนพี่น้องเกษตรกรบอกช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝน
ต้องระมัดระวังสัตว์มีพิษแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานต่างนะครับ
การป้องกันเบื้องต้นทำได้ด้วยการสวมใส่ถุงมือ
แล้วก็รองเท้าบูธทุกครั้งในการเข้าพื้นที่ไร่นาของท่านนะฮะ
ดูหางมันสิบาดเจ็บเห็นไหม
จับงูแล้วยังไงคะส่งโรงพยาบาลหาหมอหรือเปล่า?
ใช่ก็คงต้องส่งรักษาก่อนถึงจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป